คุณผู้ชมฮะชาวบ้านอุดรธานีเนี่ยเขาลืออาถรรพ์หนองชัยวานเลย

กลืนกินชีวิตชาวบ้านเป็นประจำนะครับ
คุณผู้ชมฮะคราวนี้เป็นนุ่มน้อยวัยสิบแปดปีเป็นนักกีฬามืออาชีพเลยนะ
เป็นนักวอเล็กบอลสโมสรมือเก่งของอำเภอเลย
ปรากฏซ้อมวอเล็กบอลอยู่และสนามวอเล็กบอลมันอยู่ใกล้แหล่งน้ำตรงนี้
และวอเล็กบอลมันกระเด็นตกลงไปในน้ำ
น้องเป็นคนอาสาเดี๋ยวกระโดดลงไปเก็บวอเล็กบอลให้
สุดท้ายน้องจมคุณน้ำลึกแค่สองเมตรนะ
แต่น้องจมเห็นแต่ลูกวอเล็กบอลที่ลอยอยู่
คุณผู้ชมเพื่อนพยายามตะโกนและพยายามจะลงไปช่วยนะครับ
บอกให้เกาะลูกวอเล็กบอลไว้เกาะวอเล็กบอลไว้
เพื่อจะลอยตัวได้สุดท้ายไม่รอดฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ลงไปงมค้นหาร่างของน้องทิวนะครับ
วัยสิบแปดปีนะครับแล้วก็พองมขึ้นมาได้
ปรากฏว่าพ่อแม่แล้วก็เพื่อนทีมนักกีฬาวอเล็กบอล
พากันร้องห่มร้องไห้เสียใจดูบรรยากาศตอนนี้นิดนึงนะครับ
เป็นเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เกิดขึ้นสองทุ่ม
ตอนตำรวจสพชัยวานได้รับแจ้งนะครับ
ว่าน้องทิวอายุสิบแปดปีนักกีฬาวอเล็กบอล
ของสโมสรอำเภอชัยวานจมน้ำหายไป

ก็มาลงงมค้นหาพบร่างห่างจากฝั่งไปสิบเมตร
อย่างที่บอกความลึกของน้ำไม่ลึกมากนะคุณ

ไม่ถึงสิบนาทีเจ้าหน้าที่ก็ค้นหาจนเจอนะครับ
ทีนี้เพื่อนที่ไปซ้อมวอเล็กบอลด้วยการเล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าทิวเรียนอยู่ชั้นมหกนะฮะ
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
เป็นคนเรียนเก่งและเล่นกีฬาเก่งมาก

เมื่อวานตอนเย็นก็คือมาซ้อมกัน

เพื่อจะเตรียมไปแข่งขันระดับสโมสรของอำเภอชายวานนะ
เพื่อไปแข่งระดับโรงเรียนมัธยมของจังหวัดอุดรธานีด้วยนะครับ
ขณะซ้อมกันเนี่ยลูกวอเล็กบอลเนี่ย
มันถูกตีไปเฉียดปลายนิ้วของน้องทิว

ทิวก็เลยอาสาจะลงไปเก็บ
ซึ่งปกติลูกวอเล็กบอลก็จะตกน้ำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วคุณ
เพราะสนามซ้อมมันมีภาพถ่ายมาใช่ไหม
สนามซ้อมมันอยู่ใกล้กับ หนองน้ำแห่งนี้เลยนะครับ
คราวนี้พอผู้ตายลงไปเก็บ

ใช่คุณแต่ว่าพอสองเมตรต่อให้แบบมันจะไม่ลึกมาก
แต่ก็มิดหัวน้อง ก็จมได้จมได้นะฮะแล้วทีนี้เพื่อนก็
ตะโกนบอกให้น้องทิวจับลูกวอเล็กบอลไว้
เพราะลูกวอเล็กบอลมันก็อาจจะทำให้ตัวลอยได้บ้าง
แต่น้องจับไว้แล้วไม่ไหวนะคุณ
เพื่อนก็พยายามจะกระโดดลงไปในน้ำไปช่วยนะน้ำเย็นจริง
ไม่นานน้องทิวก็จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตานะครับ
เพื่อนบอกว่าเสียใจมากนะฮะที่สูญเสียน้องทิวไปนะครับ
ทิวเป็นมือเก่งในทีมเรียนเก่งมาก
ในอนาคตเขาอยากเป็นนักกีฬาวอเล็กบอลทีมชาติด้วยนะครับ
ขณะที่มีชาวบ้านก็ล่ำลือกันมา
ถึงอาถรรพ์หนองชัยวาน
ครอบคลุมพื้นที่กว่าร้อยไร่แห่งนี้นะ
กลืนกินชีวิตชาวบ้านทุกปีเลยคุณ
ทำให้มีคนตายต้องเป็นตัวแทนตัวตายไปแบบนี้

เจ้าหน้าที่ส่งร่างของน้องทิวดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะฮะ